ขีดเส้นใต้การเมืองวันเสาร์นี้
ขอลอกเลียนรายการภาษาไทยวันละคำหน่อย
วันนี้จะเสนอคำว่าเอาเปรียบครับ

ใช้ต่อเมื่อมีการแข่งขันกัน
แล้วฝ่ายที่ต้องการจะเอาชนะ
ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ชนะ

การเอาเปรียบกันเนี่ยมันก็มีทั้งผลดีผลเสียแหละครับ
ผลดีก็คือว่าฝ่ายที่ต้องการเอาชนะ
แล้วเอาเปรียบเนี่ยก็ได้ชัยชนะไป

ชัยชนะที่เกิดจากการได้เปรียบ
การจากการได้เปรียบเนี่ย ไม่คงทนครับ
มันจะตามมาด้วยเสียงประนาม
ค่อนแคะค่อนขอดสารพัดนะครับ

ในอดีตคำว่าเอาเปรียบกันเนี่ย
เขาใช้กันในการแข่งขันกีฬาเป็นส่วนใหญ่ครับ

กีฬาที่มักจะเห็นว่าเอาเปรียบกันมากที่สุด

นักมวยสากลของเราเวลาไปชกต่างประเทศ
เราจะได้ยินบ่อยๆในสมัยก่อน
ถูกปล้นชัยชนะถูกเอาเปรียบ

ตั้งแต่กรรมการห้ามบนเวที
กรรมการให้คะแนนที่อยู่สี่มุมของเวที

ค้านสายตาคนดูทั้งโลก
เกิดจากการเอาเปรียบกันอย่างที่ว่า
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงประนาม
แม้กระทั่งคนในประเทศนั้นเองเนี่ย
ที่เอาเปรียบเขาเนี่ยปล้นชัยชนะเขาเนี่ย

ว่าเออ คนมารุมประนามว่าเป็นประเทศขี้โกง

ระยะหลังเรื่องการเอาเปรียบกันทางการแข่งขันกีฬา

มันไม่ได้เกิดจากกรรมการเข้มแข็งหรอก
เกิดจากว่าโลกเขารับไม่ได้

กับคนที่คิดจะเอาชนะ
โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้องเที่ยงธรรม
โลกเปลี่ยนครับ

คำว่าปล้นชัยชนะ มีน้อยครับ

เอาเปรียบโดยการคิดกีฬาอะไรขึ้นมาที่

ใส่เข้าไปตั้งเยอะแยะแล้วตัวเองก็กวาดเหรียญทองไปเยอะแยะ
ประเทศสมาชิกก็ลุมกันด่า
บอกนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเอาเปรียบ
วันนี้วงการเมืองบ้านเรา
ก็ถูกจับตาและหยิบเรื่องการเอาเปรียบมาพูดกันมาก
ว่าในท่ามกลางการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้น
กำลังจะมีการเลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภา
ดูอะไรต่ออะไรหลายอย่างในเวลานี้
มันเข้าข่ายลักษณะการเอาเปรียบกัน
การเอาเปรียบเนี่ยมันไม่ได้ดูตามกฎหมายอย่างเดียวหรอกครับ
บางที กฎหมายไม่ห้าม

แต่ว่าประชาชนเขาสัมผัสได้
เขาสื่อได้ว่าที่ทำทำกันอยู่นั้นเนี่ยเอาเปรียบ

ฉะนั้นการที่ไล่ไปดูซิว่ากฎหมายว่ายังไง

ต้องถามว่าประชาชนเขาคิดยังไง

แต่ความรู้สึกของประชาชนที่เขาสัมผัสได้
เขาคิดยังไงว่าเอาเปรียบกันไหม
แล้วถ้าเอาเปรียบกันผลลัพธ์ออกมา
มันจะเป็นที่ยอมรับกันไหม
ผมยกตัวอย่าง สามสี่ เรื่อง หนึ่ง
เรื่องที่บอกว่า ตอนนี้ แจกเงินกันเยอะแยะไปหมดเลย
เงินบัตรสวัสดิการคนจนพ่วงนั่นพ่วงนี่ ดีครับ
แต่คำถามก็คือว่าอยู่มา สี่ห้า ปี
ทำไมมาแจกเอาใกล้ใกล้ ใกล้ๆจะถึงวันเลือกตั้ง
หรือว่าถ้าแจกก่อนหน้านั้นใกล้ถึงวันเลือกตั้งคนก็ลืม
ฉะนั้นก็มาแจกเอาใกล้ๆวันเลือกตั้งคนจะได้จำได้
คนจะได้รู้ว่าอ๋อ นี่เป็นโครงการ พลังประชารัฐ
ซึ่งชื่อสอดคล้องกับพรรคการเมืองที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
คนนี้เป็นนายกต่อ
คนก็สงสัยว่าทำไมมาแจกเอาตอนนี้
ฝ่ายคนที่ชี้แจงก็บอกว่า เขาคิดกันมาตั้งนานแล้ว
เรื่องที่ว่าจะทำแพ็คเกจนั่นแพ็คเกจนี่
แต่เขาเริ่มต้นมาตั้งแต่กไก่ก่อนขอไข่ก่อน
เขาเริ่มต้นมาอย่างนั้นก่อน
เขาไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมาแจกเอาตอนนี้เขาคิดกันไว้ตั้งนานแล้ว
แล้วเพราะเอิญว่า มาถึงช่วงใกล้ๆเลือกตั้งมันลงล็อกพอดี
ที่การแจกเงินโน่นเงินนี่มันมาลงล็อกเอาพอดี
นี่เขาชี้แจงนะ แล้วท่านจะว่ายังไง
หรือเขาบอกว่า เรื่องนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีสี่คน เดินสายถี่หน่อย
ช่วงนี้โดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรี
นี่ยังมีคิวไปไหนมาไหนเยอะนะฮะ ก่อนจะถึงเดือนกุมภาวันเลือก
ยังมีคิวอีกเยอะในประเทศนี่แหละ
ทางฝ่ายของนายก เลขาธิการนายกโฆษก ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอก
นี่มันเป็นคิวที่วางกันไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ว่า ในเดือนในปี หกหนึ่ง นายกไปไหนบ้าง
ต้นปีหกสองนายกไปไหนบ้าง
ไม่ใช่อยู่อยู่มากำหนด เขากำหนดมานานแล้วนี่

เมื่อกำหนดมานานก็ต้องไปอย่างนั้น
ไม่เกี่ยวกับการไปหาเสียงเลือกตั้ง
นายกไปไหนเวลานี้ประโยคแรกที่นายกพูดก็คือว่า
ผมไม่ได้มาหาเสียงเลือกตั้งนะ

ก็บอกอ้าวก็นายกก็บอกแล้วนี่ว่าไม่ได้หาเสียง

สี่รัฐมนตรีนี่ก็ คนก็มองว่ายังไงก็เป็นการเอาเปรียบ
คุณเป็นหัวหน้าพักเป็นรองหัวหน้าพัก
เป็นเลขาธิการพักเป็นโคศกภักดิ์
มีตำแหน่งสำคัญอยู่ในพักทั้งสี่คน
แต่ว่านี่ก็จะใกล้เลือกตั้งแล้ว

นายกรัฐมนตรีบอกว่าให้ไล่ไปดูกฎหมาย
ก็แปลว่ากฎหมายไม่ได้บังคับว่า ให้ต้องลาออก
แต่มันมีคำคำหนึ่งที่อยู่นอกเหนือกฎหมาย
กฎเกณฑ์กติกามารยาท จิตสำนึก

และผมเข้าใจว่ารัฐมนตรีทั้งสี่คน
ท่านก็ท่านก็คงรู้สึก ว่าตอนนี้คนคิดกับท่านยังไง
จนป่านนี้ก็ยังไม่ลาออก
นายกก็ไล่ให้ไปดูกฎหมาย
แล้วกฎหมายเนี่ยก็อย่างที่บอกว่า
กฎหมายกับความรู้สึกไม่ได้ไปด้วยกันครับ
ทั้งหมดที่นำมาขีดเส้นใต้กำลังจะบอกว่า
ถ้าการเลือกตั้งเดินไปบนเส้นทางที่มีการเอาเปรียบ กัน
ถ้าคนมีความรู้สึกว่าเอาเปรียบกัน
ถ้าพักการเมืองเขารู้สึกว่าเอาเปรียบกัน
ถ้าคนที่มาสังเกตการเลือกตั้งจากต่างประเทศ
เขาสัมผัสเขาสื่อได้เขารู้ได้ว่าเอาเปรียบกัน
หลังเลือกตั้ง ไม่สง่างาม
ไม่สง่างามไม่ว่าหรอกครับ
แต่ว่าหลังเลือกตั้ง มันจะไปมันจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง
แล้วมันก็จะเกิดความวุ่นวายตามมาอีก
ผมขีดเส้นใต้การเมืองมาเกือบทุกตอน
โดยประสบการณ์ของคนที่หาข่าวอ่านหนังสือมา
เรียนรู้มา ว่าหลังการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
บ้านเมืองไม่เคยสงบเลย
หลังเลือกตั้ง ที่มีการกล่าวหาว่าทุจริตกันเนี่ย
เลือกตั้งแล้ว ไม่ได้จัดรัฐบาลแล้วเดินหน้าบริหารประเทศ
อย่างสงบราบลื่นไม่เคยมีนะครับ
มีเรื่องทุกครั้งครับ มีเรื่องทุกครั้ง
วันนี้เหลือเวลาหกสิบกว่าวัน จะมีการเลือกตั้ง
เรากำลังพิสูจน์กันอยู่ว่า
พฤติกรรมเอาเปรียบที่คนเขาคิดกัน
ถึงเวลาตัดสินใจได้แล้วครับ
อย่าให้คนคิดอะไรที่มีความรู้สึกว่า
เออ ทำไมเอาเปรียบกันไม่เลิกไม่ลา
นี่คือขีดเส้นใต้การเมือง วันเสาร์นี้